มาต่อกันที่เรื่องฮาเรื่องขำกันหน่อยดีกว่า
คุณผู้ชมค่ะยังอยู่ที่คชาพาพาไปมูนี่แหละนะ

เราจะล้วงเรื่องเด็ดเรื่องฮาเอามาเมาส์มอยกัน

เขามีเรื่องเมาส์เผาขนกันแบบกระจายด้วยค่ะ
ไฟล์พิมพ์
คุณผู้ชมมูมาทั้งวันนะคะแวะเติมพลังกันหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเราไปกินอาหารอร่อยแล้วก็เรามีนัดเมาส์มอย
กับหมู่มวลดาราคชาพาพาไปมูที่เวียงจันทร์

คลิปนี้พาลูกหลานเหรน

เอาจริงใครเบอร์ตองในสังกัด

คนอื่นเสริมจริงๆนะฮะเพราะว่าพิธีกรคิวทองคือไอ้แจ็ค ว้าย แล้ว
ตามเอาคนอื่นมาเนี่ย

ทางไทยรัฐคงไม่ตัดทิ้งแน่นอน ก็เคยเห็นแขก

คำว่าค่ะ รายการกระชาพาไปมูอะใช่ป่ะ

วันนี้เรามาพบกับรายการกระชาพามา แล้วก็

มึงเบาเบาลงเบาเบาก่อนเบาเบาเบา

ฉันก็พูดว่าแล้วเจอกันใหม่นะคะ
กูเปิดมาดูรายการกูเห็นลูกทุ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายการ

รายการแล้วหนึ่ง